เป็นพาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

ซึ่งคุณผู้ชมครับเรื่องนี้เราตามมาต่อเนื่อง

มีความพยายามในการที่จะปราบปรามทัวร์ศูนย์เหรียญ

ในการจัดทำทัวร์ศูนย์เหรียญแล้วก็หลีกเลี่ยงภาษี
ที่ให้เช่ารถบัสนำเที่ยว
เป็นธุรกิจที่เดินหน้ามากว่า สามสิบ ปีก่อนหน้านี้

เขาบอกอาจจะเป็นตะเกียบไม้ของที่ระลึก
แล้วก็ค่อยเริ่มต้นขยายธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
เปิดร้านจิลเวอรี่เปิดร้านต่าง

และท้ายที่สุดเป็นบริษัทให้เช่ารถบัส
โดยให้ สามร้อย กว่าบริษัทมาเช่าของเขานะคุณ

แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่มีความสงสัย
เกี่ยวพันกับเรื่องของทัวร์ศูนย์เหรียญ

แล้วก็ให้ทัวร์เหล่านั้นโดยเฉพาะที่มาจากจีน

มาซื้อของหมอนยางพาราอะไรแบบนี้

ใช่ฮะกลายเป็นทัวร์ศูนย์เหรียญ

จนกระทั่งปปงมีการอายัดเงินของบริษัท
อายัดบัญชีของบริษัท สี่พันสองร้อย ล้านบาท
ฐานผิดพบว่าโกงภาษี
โกงภาษีตั้งแต่ปี๕๔จนถึงปี๕๙
ท้ายที่สุดเมื่อวานนี้พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หัก
ผ่านรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
ตั้งโต๊ะแถลงว่าสามารถจับกลุ่มนางนิสา
ตามหมายจับสารอาญาในความผิด

หรือพยายามหลีกเลี่ยงการเสียภาษีอากร
และร่วมกันฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม
โดยเจตนาหลีกเลี่ยงภาษีมูลค่าเพิ่ม
โดยใช้กำลังจากหน่วยอรินทราช

หมู่บ้านพานุแลนด์แขวงบางระมาท

เนื่องจากกองตรวจสอบภาษีกลางกรมสรรพากร
เพราะว่านายทงชัยโรธรุ่งรังศรี
เป็นผู้ประกอบการที่มีรายได้จากการขายสินค้า
ในระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กว่า สามหมื่น ล้านบาท

เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียภาษี

พากรก็พบการหลีกเลี่ยงภาษีกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท
จึงได้ยื่นคำร้องขอหมายจับผู้บริหารทั้งสามคน
ก็ประกอบด้วยนายทงชัยโรธรุ่งรังศรี
นายนิสาโรธรุ่งรังศรี
นางนิสาโรธรุ่งรังศรีซึ่งเป็นภรรยาของนายทงชัย
แล้วก็อีกคนคือนางสาวสายทิพย์โรธรุ่งรังศรี
ซึ่งเป็นลูกของนายทงชัยและนางนิสา
ในข้อหาเดียวกันนี่แหละครับ

ก็ทำให้นางนิสาใช้สิทธิ์ขอให้การชั้นศาล
แล้วก็ใช้เงินสด ห้า ล้านบาทในการขอประกันตัวออกไป
ส่วนนายทงชัยและนางสาวสายทิพย
ผู้ต้องหาตามหมายจับอีกสองคน
ขณะนี้อยู่ระหว่างการประสานขอเข้ามอบตัว
ซึ่งทางตำรวจสืบทราบว่านายทงชัยยังกบดานอยู่ในกรุงเทพ

ทราบว่าเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ
ก็อย่างที่บอกเรื่องนี้ก็มีการต่อสู้กันมายาวนานเหมือนกัน

รายการ สี่พันสองร้อย ล้านบาท
หลังจากกรมสรรพากรชงเรื่องเข้ามา
แล้วก็ตรวจสอบพบการช่อกงและหลีกเลี่ยงภาษี
ลักษณะเป็นขบวนการตั้งแต่ปี๕๔ถึงปี๒๕๕๙
ทำให้กรมสรรพากรเสียหายกว่า เจ็ดพัน ล้านบาท
แล้วก็ช่อกงสถาบันการเงินอีกกว่า สามพัน ล้านบาทด้วยนะครับ

และสารชั้นต้นยกฟ้องแต่ถือว่าคดียังไม่จบ
ก็ต้องสู้กันในชั้นอุทธรณ์ต่อไป

แต่ว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกยัง

พลตำรวจตรีสุรเชษเองก็บอกว่ากำลังปราบปรามเลยแหละ
พวกทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยถ้าเกิดว่ากระทำผิดเนี่ยขอให้เลิกซะ ครับ
มีข้อมูลหมดแล้วเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะพื้นที่ท่องเที่ยว

เชียงใหม่ใช่แล้วก็จะตามปราบปรามต่อ
ส่วนคนอย่างพวกเรานี่แหละถ้าเกิดว่ารู้ข้อมูล
เห็นอะไรที่มันดูผิดแผกไป
แจ้งตำรวจท่องเที่ยวได้ตลอดเลยให้เบอร์สายด่วนเอาไว้ค่ะ
แจ้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ